ลุงที่ใช้ขวานจามหัวหลานชายเสียชีวิตแล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ย
ราชจุดไฟเผาน้องสาวได้รับบาดเจ็บหนักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
อ้างบอกว่าแค้นหลานท้าต่อยนะหลานท้าต่อย
ด้วยชอบเถียงด้วยนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
สี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาครับตำรวจสพเมืองอุดรธานีครับ
นี่ไปกันที่บ้านหลังนี้ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีในที่เกิดเหตุนะครับ
พบนางสาวทิพวรรณพลตรีเธออายุสี่สิบปีถูกไฟลวกได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
ในห้องนอนไปเจอศพของนายทักดันัยอายุสิบห้าปี
ถูกฟันที่หัวหน้าอกไหล่ซ้ายโอ้โหแผลชะกันทั้งนั้นเลยครับ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุคือนายวัญชัยพลตรีอายุห้าสิบสองปี
เป็นพี่ชายของนางสาวทิพวันคนบาดเจ็บเมื่อกี้นี้ที่ถูกไฟลวกนะครับ
แล้วก็ยังเป็นลุงของผู้เสียชีวิตด้วยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ นางสิงห์พลตรีอายุแปดสิบปีแล้ว
ท่านเล่าบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายคนโตส่วนคนเจ็บเนี่ยคือนางนาง
สาวทิพวันเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็กขณะที่นายทักดันัยเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยก็เป็นหลานชายซึ่งทุกคนอยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละ
ช่วงเช้าผู้ก่อเหตุมีปากเสียงทะเลาะกันกับผู้บาดเจ็บก่อน
เรื่องการผูกเปรยวนนอนขวางทางเข้าออกบ้านนะครับซึ่งผู้ก่อเหตุก็เอามีดฟันเชือกจนเปรย์ขาดอะ
ทำให้นางสาวทิพวันตกอยู่บนเปรย์ตกกระแทกพื้นนะครับนะฮะ
เอามีดฟันเปรย์ขาดแบบนั้น จากนั้นนายทักดันัยเห็นน้าตกลงมาก็ตะโกนต่อว่า
นะฮะนายวัญชัยซึ่งเป็นลุงจากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันโต้เถียงกัน
ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปตอนนั้นก็ยังแยกย้ายกันไปอยู่
ช่วงหัวค่ำวันชัยมาตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนจนเมาละเมาได้ที่แล้ว
ก็ได้ยินเสียงหลานชายเนี่ยร้องลั่นบ้านเลย
ตอนแรกก็คิดว่าลูกชายเนี่ยเข้าไปทำร้ายหลานก็เลยเรียกให้ลูกสาวไปช่วย
แต่พอลูกสาวเข้าไปเอ้า มันไม่ใช่นี่นะฮะ
คนที่ฟันนี้เป็นอะไร คนที่ฟันมีศักดิ์เป็นอะไร
ลุงค่ะ ลุงเขาค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ ลุงเขาตายบอก ฟันเป๋อีนี่นอนอยู่อีถือน้ำห้อนกดเนี่ย ฟันเป๋อีนี่ตกลงผู้หลานว่าให้ มันเลยว่า
คนก่อเหตุยอมรับบอกว่า

ลาดจุดไฟเผาน้องสาวจริงแหละ

น้องมาผูกเปรย์ขวางทางเข้าออกขวางทาง
ส่วนหลานชายเนี่ยชอบมาด่ามาก้าวร้าวใส่เขา
แล้วก็เถียงด้วยท้าต่อยด้วยเอาลองฟังเขาบ้างฮะ
เจอน้องเอาน้ำมันราดเลยเหรอ เขามาห้าม ผมบอกอย่างนี้ไป เขาบอกหนี เอาน้ำมันราดเลย เผาเลย แสดงว่าเราเตรียมการมาก่อนใช่ไหมที่เราจะเผาเนี่ย อันนั้นสิว่าเปลี่ยนกันแมนครับคือตอนนั้นผมสูญมาแต่ตอนแรกแล้วตอนที่ ครับนั่นแหละ บอกครับ ก็เลยไปซื้อน้ำมันมาเตรียมไว้ ย้อนกลับไปได้จะคิดทำไหมเนี่ย ค่ะโอ้โหเห็นอาวุธแล้วแบบโหดมากจริง ครับ